ค่ะพี่จิ๊กช่วยเมาได้นะ สำหรับ กรณี ที่มีสาวออกมาเปิดเผยว่าได้ ค่ะได้ได้ได้
โอ้โหมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหนึ่งในสมาชิก เอฟโฟร์
จนถึงขั้นตั้งท้องแล้วก็หนึ่งในสมาชิกเอฟโฟคนนี้ทิ้งเธอ
แต่งงานกับคนอื่นเฉยเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวเมื่อวานนี้เขามีการออกแถลงข่าวแล้วด้วยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะค่ะอุ้ยเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ชาวเน็ตตามสืบตามค้นจนเป็นประเด็นร้อนว่อนโซเชียลนะคะจู่สาวไทยรายหนึ่ง
น้องคนนี้แหละค่ะเขาอ้างตัวว่าเคยคบหากับวิกเอฟโฟร์
ตาดังไต้หวันเป็นเวลา ห้า ปี ไม่พอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นตั้งคันด้วย
ล่าสุดคุณน้องคนนี้เขาก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์กับดาราดังชาวไต้หวันด้วย
ว่ารู้จักการเป็นเพื่อนรุ่นพี่ไม่ได้เป็นแฟนคลับแบบตามติดนะพี่จิ๊ก
เป็นเพื่อนรุ่นพี่เฉยค่ะแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนานกว่าห้าปีเลยทีเดียว
แล้วก็ทราบด้วยว่าตัวเองตั้งท้องเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานี่เอง
แต่พยายามแล้วพยายามอีกนะคะที่จะติดต่อซุปตาคนดังแต่ว่าถูกปฏิเสธค่ะ
แถมยังไม่พอพี่จิ๊กบอกไปเมื่อสักครู่วิกไม่โสดแล้วใช่ไหมคะ

แต่งงานไปเมื่อประมาณพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อยู่เธอก็เลยตัดสินใจไม่รู้จะทำยังไงเธอว่าอย่างนั้นนะคะบอกว่าทำแท้ง
อันนี้ไม่ดีเลยนะฮะก็ยืนยันว่าที่ออกมาพูดเนี่ย
ไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไรไม่ได้อยากดังอะไรด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่โชว์โทรศัพท์อยู่นี่คือเป็นหลักฐานเธอบอกอย่างนั้น
โปรแกรมวีแชทแล้วก็แหวนนี่โชว์แหวนอยู่เลยจ้า
อ้างว่าฝ่ายชายนะซื้อให้เนื่องในวันเกิดส่วนหลักฐานจำพวกภาพถ่ายนะ
ก็พี่นักข่าวเขาบอกขอดูหน่อยสิหลักฐานภาพถ่าย
ถ้าคนรักกันคนเป็นแฟนกันต้องมีถ่ายรูปคู่กันบ้างอะไรบ้าง มีไหมมีไหม
ไม่มีเธอบอกว่าไม่เคยถ่ายเก็บไว้เพราะว่าบริสุทธิ์ใจค่ะ
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ว่าเป็นมโนสร้างเรื่องเอาเอง
เพราะอยากดังนะที่ผ่านมาเนี่ยเธอเองยอมรับเลยแหละ
แต่เธอเองต้องการออกมาเรียกร้องหาความรับผิดชอบ

รู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะ

แล้วก็เริ่มสารสัมพันธ์กันโดยการที่เขาเข้ามาหาเราก่อน
หลักของหนูคือหนูเห็นจากหลายคนที่พูดถึงกันมากกว่า
พูดกันปฏิปต่อกันถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรอย่างนี้

เวลาเจอกันเนี่ยการเจอกันมันค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันเราจะเจอกันในห้อง
ล่าสุดที่เราไปเจอกันที่สมุยเนี่ยเรายังออกข้างนอกไม่ได้เลยนะ
ก็แอบกันไปเจอโดยที่

รอก่อนเขาบอกว่ารอให้มาทำงานใกล้แถบนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน
หนูได้เห็นข่าวอยู่แล้ว
แต่หนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนในวงการที่จะต้องมีข่าวกับผู้หญิงอย่างนี้มากกว่า
เพราะเขาก็ไม่ได้บอกหนูว่าเป็นแฟนซะเมื่อไหร่

หนูกำลังออกมาพูดความจริง
จริงตั้งแต่แรกเนี่ยหนูไม่ได้อยากทำอะไรเขาเลย
หนูแค่ต้องการตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมาหนูแค่ต้องการคำอธิบายเท่านั้น
หนูก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาออกมาพูดแต่เขาก็ไม่ออกมาพูด
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะหนูท้าเขาไปตลอด

ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงหนูก็ให้เขาออกมาโต้สิ
อยากให้เขาออกมายอมรับความจริงหรือออกมาพูดกับหนูบ้างหรือออกมาโต้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็แล้วแต่เรา
คุณผู้ชมฟังไปก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะก็พิจารณากันเอาเองก่อนละกัน
ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
อยากพูดอะไรเธอก็พูดไปฝั่งสื่อฝั่งบ้านฉันเงียบกริบกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่า คุณคนนี้นะคะต้องบอกว่าเขาบินไปบินกลับที่จีนบ่อย
เพราะว่ามีญาติอยู่ที่นู่นเขาว่าอย่างนั้น
ก็เลยได้พบปะกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าก็พบกันนั่นแหละพบกันในห้อง
แล้วก็ในห้องด้วยนะ ค่ะ ไปไหนไม่ได้เพราะว่าคนรู้จัก